คุณผู้ชมยังมีน้องอีกคนนึงที่เป็นตัวอย่างในการที่ออกมารับผิดชอบสังคม
น้องเนี่ยอายุเพียงสิบสองขวบนะเดิมทีเป็นคนสุราช
แต่ว่าช่วงปิดเทอมน้องมากวดวิชาอยู่นนทบุรีตามโปรแกรมต้องยี่สิบวัน
แต่พอมีการระบาดระลอกนี้โรงเรียนกฎวิชาที่นนทบุรีก็ปิด

น้องอายุสิบสองน้องบอกกับครอบครัวว่าหนูขอกักตัวเองไม่เป็นไรไม่ต้องเป็นห่วงหนู
ระหว่างที่หนูกักตัวเองหนูจะทบทวนด้วยการอ่านหนังสือ
เพราะเปิดเทอมมาหนูจะขึ้นมหนึ่งแล้ว

ดูสิครับคุณผู้ชมอายุแค่นี้ชื่อน้องปุ๊บปั๊บนะ
ขอกักตัวสิบสี่วันนี่เพื่อตัวเองและคนรอบข้างนะครับ
น้องคนนี้เด็กชายสุประโชคทองเพชรครับติดป้ายขอกักตัวเองแบบนี้นะฮะชื่อเล่นน้องปุ๊บปั๊บนะฮะ
ต้องการทำเพื่อตัวเองและคนรอบข้าง
บ้านเขาอยู่ที่ตำบลป่าเวนะครับอำเภอชายาจังหวัดสุราธานีนะครับ
การกักตัวในครั้งนี้ก็มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจาก
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลป่าเวไปตรวจ
ทั้งอุณหภูมิตรวจร่างกายน้องเป็นประจำนะครับน้องปุ๊บปั๊บอายุสิบสองขวบ
นักเรียนชั้นปหกของโรงเรียนวัดรัตนามรามหรือว่าวัดแก้วนะฮะ
คือช่วงปิดเทอมน้องก็โอ้โหมานนทบุรีมากวดวิชาตั้งยี่สิบวัน
พอมันเกิดการระบาดของโควิดรอบนี้นะฮะโรงเรียนกวดวิชาก็ต้องปิดเป็นการชั่วคราวนะฮะ
ก็เด็กเนี่ยต้องกลับไปที่บ้านน้องก็เดินทางกลับสุราชเข้าสู่กระบวนการกักตัวเพราะอะไร
เพราะว่านนทบุรีก็ถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงมีคนติดเยอะเหมือนกันนะฮะ
น้องกลับไปก็ต้องกักตัวตามมาตรการต่างนะครับก็สุราชเองเขาก็มีการออกมาตรการ
น้องบอกว่าผมไม่เครียดครับไม่ได้วิตกด้วยนะผมก็กินอาหารครอบครัวก็จัดให้อย่างดี
ระหว่างการกักตัวผมจะทบทวนบทเรียนที่เรียนมาเปิดเทอมจะได้ขึ้นมหนึ่งได้นะครับ

อืมทบทวนบทเรียนอ่านหนังสือครับ เพราะเดี๋ยวพอเปิดเทอมจะได้ เรียนเข้าใจครับ
เรียนพิเศษมาก็กลับไปก็เนี่ยเวลาการอ่านหนังสือเลยนะฮะ
ต้องเรียนเก่งแน่เลย แล้ว ใช่ใช่ดูแล้วแบบ น่าจะเรียน ชอบอ่านหนังสืออะค่ะ